ไปดูที่พระนครศรีอายุทยานะครับ
ผู้ปกครองเอ่ยวัยรุ่นในพื้นที่เอ่ยก็ไม่สบายใจ
เขามีกลุ่มโจคุณผู้ชมวันไม่ทำอะไรนะครับ
เอาอาวุธไล่ขี่รถไปทำร้ายชาวบ้านไปทำร้ายกลุ่มวัยรุ่น

ไปดูภาพเหตุการณ์และสุดท้ายขอคำถาม
คำถามเดียวกับตำรวจว่าจะจัดการกับคนกลุ่มนี้ยังไงดีครับ
นี่ดูเอาละกัน โอ้ยอาวุธที่ถือ
ขับกระบะกันมาจอดปุ๊บกระโดดลงจากกระบะ

โหนี่มันหน้าร้านสะดวกซื้อเนอะใช่ไหม เออใช่ครับนี่ฮะเมืองกรุงเก่าคืออยุธยาแต่ไม่ใช่ศึกสมัยอยุธยา
แต่ทำไมพาพวกกันไปตีอะไรกันแบบนี้นะฮะวัยรุ่นสักห้าหกคนนี่ใน
มือก็มีอาวุธนะแล้วบางคนก็สวมหมวกกันน็อกมานะฮะไปเห็นวัย
รุ่นเนี่ยเขาขี่รถกันอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเขาจอดกันสามคนอยู่อยู่ปีลงไปกระโดดจะไปตีเขา
ต้องวิ่งเข้าไปที่ร้านสิแล้วไปตะโกนเอะอะโวยวายคือเอาถ้าเขาไม่หนีเขาก็ตายสินะฮะบางคนใส่ฮู้ดบางคน
ใส่หมวกกันน็อกนะฮะเหยื่อก็น้องสามคนต้องวิ่งเข้าไปในร้าน
สะดวกซื้อไปหลบซ่อนเพราะกลุ่มนี้พยายามที่จะทำร้ายเขาสุดท้าย
เห็นไหมมีคนมีมีดเอามีดไปฟันเบาะรถเขาอีก
แล้วก็กระโดดขึ้นรถกันหลบหนีกันไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สี่ขออภัยสี่ทุ่มของวันที่ยี่สิบสองกันยายนที่ผ่านมาแล้ว
ทำไมเรื่องมันถึงแดงออกมาเพราะว่าผู้ปกครองเขาไม่สบายใจ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ทีนี้เราไปถามเยาวชนอายุสิบเจ็ดปี
อันนี้คนที่ใส่ชุดสีเขียวนะขออนุญาตปิดบังใบหน้าเพราะว่าเป็นเยาวชนอยู่
เขาบอกว่าวันนั้นเขากับเพื่อนสามคน
ขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อลูกชิ้นหน้าร้าน
กินเสร็จก็นั่งคุยนั่งเล่นกันอยู่หน้าร้าน
จังหวะนั้นกลุ่มวัยรุ่นขับกระบะกันมา
ตะโกนหาเรื่องกระโดดลงมาปรีเขาจะฟัน
สุดท้ายก็ต้องหนีสิฮะไม่หนีก็ตายฟังเสียงน้องเขาหน่อย มีดยาวครับมีดยาวเลย

ครับ มีดยาวครับ
เลยใช่ครับผมก็เลยผมก็เลยวิ่งเข้า
เว่นครับ เพื่อน ครับ โอ้ อ่าวิ่งเข้าเซเว่น มาเยอะไหมตอนนั้น

ครับ แล้วตกใจไหม ตกใจครับ แล้วเคยเราเคยมีเรื่องใครไหม ไม่มีครับ อ่ามีการถามเอาว้าวเอาว้าว

ตอนนี้ทางครอบครัวเองก็ไม่สบายใจ
เพราะว่าคือกลัวว่าเดี๋ยวไปขี่รถกับเพื่อนอีกจะโดนกลุ่มนี้
กลุ่มคนที่ก่อเหตุมาตามทำร้ายอีกหรือเปล่า
นะฮะเพราะว่าลูกเนี่ยต้องขี่รถจักรยานยนต์ไปโรงเรียนทุกวัน
เกรงว่าผู้ก่อเหตุจะไปดักรอซ้ำอีกอะไรแบบนี้
ก็เลยจะให้ตำรวจติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
แต่สุดท้ายคงต้องถามเด็กสามคนจริงนะ

เขาถึงได้ยกพวกกันมาทำร้ายอะไรแบบนี้

แล้วก็จะได้รู้ว่าคนที่มาก่อเหตุเนี่ยเป็นใครบ้างนะครับ